สนับสนุนโดยบัตร บี เฟิร์ส Smart Rabbit

กรุงเทพ ยาแผนโบราณ

สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สดใหม่ ให้เยอะ เออมันมายังไง

ลงไม่ได้อะ ถ้าเป็นคนแรกดิฉัน

แล้วแต่แล้วแต่ เดี๋ยววันหลังจะ
ทำแบบว่าคอนทราสต์เลย ใช่
สมมุติเอาใหม่สด ไม่ไข่เยอะ โอ้ยนี่ก็เยอะเกิน
เกินใช่ไหมคะต้องเอาให้เต็มต้องเอาให้เต็มแหมต้องบอกเลย

โค้ดมูลค่า หนึ่งร้อย คอยนะคะหรือว่า
บาท แจกวันละ สองร้อย รางวัลนะคะ

ซบุ๊คแฟนเพจเลยนะฮะของไทยรัฐที

ซึ่งเป็นลายกิฟต์โค้ดผ่านทาง

โชคดีภายในเจ็ดวันก็
ส่งกันมาเยอะนะคะแล้วเราก็จะ

ให้เลย ให้เลยค่ะ เอามาดูข่าวแรกกันนะฮะ ให้เลย

อยเรื่องแชร์ลูกโซ่ ซึ่งเวลาเขา
อย่าอย่าอย่าพี่ถ้าพี่จำไม่ได้ถ้าพี่

จำเสื่อมนะพี่พี่ต้องจำได้ แว่นแว่นแว่น
คือแชร์ลูกโซ่เนี่ยมันเกิด
ขึ้นจากเอาความโลภของคนเป็นเครื่อง

สิ่งตอบแทนเยอะซึ่งเราไอ้

ทุ่มเทเงินลงไปเขาก็จะเอาเงินเราไปเนี่ย

มาเล่นด้วยกันเขาก็จะเอาเงิน

มาเป็นปลาเป็นกุ้งเป็นหอยตอนนี้
ล่าสุดนะคะเป็นแชร์ลูก

ว่าเครฟิชที่ยอดฮิตเออนี่นี่อันนี้นี่ หน้าหนึ่งไทย

นี่นี่หน้าหนึ่งเลยเป็นแชร์ลูกโซ่แล้ว

ผู้ชมคะมีการแจ้งความจับประธาน
สหพันธ์กุ้งกล้ามแดงเนื้อหรือว่ากุ้งเคร

สองครั้งเบี้ยวเลยจบเลยกลุ่มเหยื่อซึ่งถูก

ชรบูรณ์พาผู้เสียหายทั้งหมดเนี่ยเกือบ

ว่าถูกประธานเนี่ยหลอกลวงให้

ตัวทั้งหมดกิโลกรัมละ สี่ร้อยถึง
เจ็ดร้อย บาทตามขนาดกุ้งนะคะผู้ที่สนใจก็ต้อง
สมัครนี่มันมาเริ่มมีอะไร

คือต้องมีค่าสมัครขั้นต่ำ หนึ่งหมื่นห้าพัน

เป็นหัวหน้านะอีกสามหมื่นหัวหน้าสายระดับ
จังหวัดเอ้ามีอีกห้าหมื่นคือพวกนี้จะมี

ด้วยเนี่ยจะได้ตอบแทนรายละสิบ
เห็นไหมเนี่ยมันชัดเจนเลยมันชัดเจนเลยว่ามันหลอกเงินค่า

หมื่นห้าได้ไปเลย หนึ่งพันห้าร้อย นะ
ได้เลยได้เลยเงิน

และที่ผ่านมานะฮะก็

แล้ว ไม่ได้แล้วกุ้งเต็มบ่อเลยท่านผู้ชม
เต็มบ่อจากนั้นอ้าวเอ๊ะ

ชื่อนี้ไม่ได้จดทะเบียนไม่

ใดๆเป็นการแอบอ้างทั้งสิ้นมี

กว่า ยี่สิบ ล้านบาท

จะแบ่งให้อย่างมากมายโดยที่โดยที่

ตอนแรกเลย เราก็ไปถ่ายรายการอยู่นะ

หน้านี้บางทีตัวหนึ่งเป็นล้านอะ

ท่านผู้ชมอย่าเป็นคนกินจุอะมันต้องกิน

เนื้อมันนิดเดียว บางทีเขาเลี้ยงไว้สวยงามเดี๋ยวนี้

สวยงามเอาเตือนกันไว้ท่านผู้ชมค่ะ

ถูกต้อง เอานะเอาไว้เตือนกันไว้ ตูดไปแล้ว
สิบเปอร์เซ็นต์มันเยอะเกินมันเยอะจนแบบมันไม่น่าเป็นไปได้อยู่แล้ว เนอะเหมือนตอนน้ำมันนะอุ้ยเชื่อกันไป
ได้ ใช่เอามาอีกหนึ่งข่าวนะคะ เรื่องนี้เอาด้วยเหรอคะพี่เหมียว ตอนแรกเห็นว่าอะไรอะ จ่าย
สามหมื่นอย่างนี้อีกเดือนหน้าได้แสนเลยนะ มันก็ มันก็จะมีแบบปุ๊บมานิดนึงเนาะ แต่พอดีช่วงนั้นไม่มีเงิน

โง่เกี่ยวกับเรื่องแบบนี้ไง คิดไม่ออก เคยแล้วเหรอคุณแม่

อธิบายเลยไม่รู้เรื่อง
ฉันงงไม่ต้องทำอะไรฉันไม่เอาอะไรอย่างนี้
คนอธิบายบอกไปแล้ว เออไม่ต้องอธิบายแล้ว

เป็นเรื่องเกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่น
มีกระแสวิภาควิจารณ์กันอย่างหนักมากในโลกโซเชียลค่ะ

ทำให้รถติดขัดมากเลย
วันที่ แปด มิถุนายนนะคะ บริเวณบ้าน
สามัคคีถนนมิตรภาพอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ
มีการปิดการจราจรไปหนึ่งช่องจราจร
เพื่อใช้เป็นขบวนแห่ขันหมากของเจ้าบ่าว

ล่าสุดพันโทพิทักษ์พลชูศรีนะคะหัวหน้าชุดปฏิบัติการ
กำลังรักษาความสงบเรียบร้อยพื้นที่ขอนแก่น

เขาก็บอกว่าเมื่อเช้านี้ได้มีการสู่ขอเจ้าสาว

ทำหนังสือขออนุญาตอย่างถูกต้องแล้ว
ไปยังเทศบาลที่อำเภอเมืองขอนแก่น

โดยในช่วงของการแห่ขันหมากเนี่ยก็กำหนดเวลาไว้ตอน แปดนาฬิกายี่สิบเก้านาที
โดยตั้งขบวนห่างจากบ้านเจ้าสาวเพียงแค่หนึ่งร้อยเมตร
แล้วก็ใช้เวลาแห่ขันหมากเพียงแค่เก้านาทีเท่านั้นเอง
จากนั้นเนี่ยพอเข้าสู่พิธีการภายในบ้านก็
ทั้งหมดก็คือเปิดทำถนนเปิดเปิดถนนตามปกติ
ทีนี้เนี่ยผู้ที่มางานก็ประมาณ ห้าสิบ คนค่ะ
ก็พอแห่ขันหมากเสร็จก็เปิดช่องทางตามปกติอย่างที่บอก
แห่บนถนนแห่บนถนนเลยไงแล้วช่วงแปดนาฬิกายี่สิบเก้านาที
ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่แบบอยู่ในช่วงที่ทุกคนออกไปทำงานรถติดอะไรแบบนี้
ก็เลยเกิดเป็นกรณีวิพากษ์วิจารณ์กันขึ้นมา
คือเขาก็บอกว่าเขาก็รู้ว่างานมงคลของผมทำให้รถติด
ผมก็ขอโทษทุกคนเขาบอกขอโทษทุกคนมาก
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับทางเจ้าสาวแล้วก็ครอบครัวเจ้าสาว
เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดเขาขอรับผิดเพียงคนเดียวนะคะ
ในขณะที่กล่าวไปก็ขอโทษกับทุกคนจริงที่ทำให้มีปัญหารถติดขึ้นมานะ
อืมเสก็พูดไปพร้อมกับมีน้ำตาคลอด้วยคงไม่ได้ตั้งใจนะ
เป็นวันดีของเขามาเกิดเรื่องอย่างนี้คงรู้สึกนิดนึง
แน่นอนอยู่แล้วแหละ มาอีกเรื่องหนึ่งนะคะนั่นก็คือเร่งกู้ซากนะฮะเครื่องบินของพม่า แบบนั้นนะคะ
เรียกว่าตายเกลื่อนทะเลกันเลยทีเดียวนะคะพบศพแหละ
ผู้โดยสารบนเครื่องบินของเมียนมาที่ตกอยู่กลางทะเล
หลังจากที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยระดมกำลังค้นหาจุดที่เครื่องนี้
มันดิ่งลงไปในน้ำเลย
พบเนี่ยเบื้องต้นยี่สิบเก้าศพ
แล้วก็แต่จริงแล้วมีผู้โดยสารอยู่ในลำนั้นนะคะ
รับทราบ๑๒๒ชีวิตจนความคืบหน้าเหตุการณ์สะลดใจ
เครื่องบินทหารกองทัพเมียนมา หรือว่าพร้อมที่มีผู้โดยสารอยู่บนเครื่องทั้งหมด
พร้อมลูกเรือหนึ่งร้อยยี่สิบสองชีวิตกันเลยทีเดียว
ก็เรียกว่าประสบอุบัติเหตุกลางทะเลอันดามัน
ในช่วงบ่ายของวันพุธที่ เจ็ด มิถุนายน
ระหว่างบินนะจากมริดทางภาคใต้
มายังนครย่างกุ้ง ทางตอนกลางของเมียนมา
โดยเครื่องบินขาดการติดต่อกับศูนย์ควบคุมการจราจรทางอากาศ
ระหว่างบินอยู่ห่างจากตะวันตกของเมืองทวาย

กระทั่งในที่สุดเนี่ยก็มีการสำรวจพบว่าเครื่องบิน
ตกกลางทะเลอันดามันในเวลาต่อมา
หลังจากนั้นเนี่ยทางเมียนมาเนี่ยก็ปฏิบัติการค้นหาผู้เสียชีวิตกันเลยทันทีนะคะ
ซึ่งแรกก็พบนะไปเรื่อยจากยี่สิบเก้าศพซึ่งมีศพเด็กห้าคน

มีรายละเอียดเนี่ยนะคะก็ค่อยค้นหากันไป
จนกระทั่งต้องให้ครบหนึ่งร้อยยี่สิบสองชีวิต
แหล่งข่าวของทางเมียนมาระบุว่า
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยพบคราบน้ำมันก่อนเลยนะของเครื่องบินเนี่ย
อยู่เหนือผิวน้ำบริเวณกว้างในพื้นที่ห่างเมือง
ท่าทวายเนี่ยราวสิบหกไมล์ทะเล
แต่ว่าก็ยังไม่พบชิ้นส่วนขนาดใหญ่ของเครื่องบิน
ซึ่งอันนี้เนี่ยนะคะก็เป็นกระแสเป็น
อาจจะเป็นเพราะว่ากระแสน้ำในบริเวณนั้นเนี่ยนะคะ

ก็เลยทำให้เรียกได้ว่าผลของการปฏิบัติงานมันเลยล่าช้า
ขณะที่บริเวณชายฝั่งมีรถพยาบาลรอเตรียมพร้อมไว้หมดแล้วนะ
เกิดอะไรขึ้นปั๊บเนี่ยเขาก็จะได้แบบรับศพกันขึ้นมาเลยทันทีเลยนะคะ
สาเหตุ เครื่องบินตกครั้งนี้เนี่ยนะคะ เออยังไง
อาจจะยังระบุชัดเจนไม่ได้
แต่ว่ารายงานข่าวเนี่ยนะฮะอ้างว่าเครื่องบินอาจจะ
เอิญเกิดเหตุขัดข้องทางเทคนิค

ต้องขอบอกว่าเครื่องบินเนี่ยสูญเสีย
แบบว่าเออแบบว่าศูนย์หาย
คือแบบสูญเสียการทรงตัวแล้วก็สูญหาย
ได้เป็นง่ายมากเลย
ด้วยสภาพอากาศในแบบนี้นะฮะ
ก็ที่เราฝนหนักเนี่ยมาจากทางพม่า

มันก็เรียกได้ว่า
หลังจากที่เขาขาดการติดต่อบนเครื่องที่เมืองมะลิด

จากระดับความสูงของผิวน้ำทะเลเนี่ย

ยี่สิบเก้าล่าสุดนี้สามสิบเอ็ดศพแล้วค่ะ

ต้องเอาไปโอ้ตายสงสาร

ในช่วงหน้านะคะตอนนี้ทุเรียนปีนี้ท่านผู้ชม

เออกินกันแบบว่าโลกแตก

เพราะว่าตอนนี้พวกทุเรียนมันคลองโลกมาก
มันสามารถจะปอกทุเรียนกินในห้องแอร์กันได้นะ

เขามีเปลือกทุเรียนล้นเลยนะคะ

เดี๋ยวไปดูกันในช่วงหน้าสีตัน

บิวตี้บุฟเฟ่ร้านเครื่องสำอางสไตล์บุฟเฟ่
สวยสุดคุ้มกว่า สองร้อยสี่สิบ สาขา
เอาละค่ะกลับมาข่าวใส่ไข่กันต่อนะคะ

เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีค่ะ

พี่เคยเห็นปลาที่แบบหน้าตาปากมันเหมือนจราเข้ไหม

ซึ่งมีถิ่นกำเนิดในสหรัฐค่ะ
ทีนี้เนี่ยชาวบ้านที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรีเนี่ย
เขาก็ไปพบนั่นแหละ
เกิดเรื่องขึ้นมาคือไปพบปลาตัวใหญ่
ตัวหนึ่งอยู่ในร่องน้ำหน้าบ้านสองตัว

แต่พอเข้าไปใกล้เนี่ยถึงกับตกใจค่ะ
เพื่อเมื่อเห็นว่าปลาตัวนี้
ทำไมปากมันเหมือนจราเข้เลยล่ะ
ซึ่งระหว่างที่ลงไปทอดแหถูกกัดด้วยนะคะ
ถูกกัดเข้าที่ต้นขา แล้วก็เป็นรอยช้ำ ปากแบนอย่างนี้นะ
ก็เลยเอากลับมาที่บ้านแล้วก็ปล่อยไว้ในอ่าง
ซึ่งน้ำหนักแล้วก็ตัวเนี่ยนะคะลำตัวยาว หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เซนติเมตร
หนักประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กิโลกรัม
ซึ่งนายสินชัยรัตนาผู้จับปลาเขาก็บอกให้ฟัง

ก็น่าจะเป็นปลาที่มีคนเลี้ยงเอาไว้

เอาน้ำมันท่วมมันก็คงหลุดออกมาอะไรแบบนี้นะคะ
บุรีเหรอน้ำท่วมที่ไหนเมาส์
เขาบอกมาอย่างนั้นเขาสันนิษฐานว่าเป็นแบบนั้น
ซึ่งในอำนาจคล่องแคล่วประมงอำเภอบ้านบึง

พบว่าปลาดังกล่าวคือปลาอัลลิเกเตอร์ค่ะ
หรือว่าปลาจราเข้เป็นปลาน้ำจืดกินเนื้อ
มีลักษณะเด่นเลยก็คือว่ามีส่วนปากเนี่ยยาวคล้ายๆกับจระเข้หรือว่าอัลลิเกเตอร์นั่นแหละค่ะ
ซึ่งเป็นปลาที่กระจายพันธุ์อยู่ในแหล่งน้ำจืดต่างอย่างเช่นแม่น้ำ
มีทะเลสาบของสหรัฐอเมริกาทางตอนใต้
ไม่ใช่พันธุ์ไทยนั่นเอง ไม่ใช่ของไทยที่แบบแคลิฟเอ่อ
ฟลอริดาอาจจะมีคนเอามาเลี้ยง
แล้วเหมือนไอ้ปลาซักเกอร์
พอเลี้ยงพอเยอะเขาเครื่องทิ้งน้ำ
ไอ้ปีรัญญานี่ยังไม่เจอนะมันไปโตที่ไหน
เพราะว่าภูมิประเทศภูมิอากาศเหมือนกับที่บราซิล
แต่ว่าต้องบอกว่าประมงอำเภอบ้านบึงในอำนาจ
เขาก็บอกว่าปลาชนิดนี้เนี่ยไม่ทำร้ายคนนะคะ
อ้าวแล้วไปกัดพี่คนนั้นต้นขาเขียวยังไงฮะหรือว่า
คือมันคงแบบว่าขาอาจจะไปโดนแล้วมันตรงนั้น

แต่พี่มีความรู้สึก ว่าปากเหมือนเป็ด อืม

อย่างนี้มันไม่น่าจะงับคนได้ง่ายนะ

ข้างหน้ามันอาจจะมีน้อยฟันเล็กของมันอะไรอย่างนี้เนอ

ยาวไม่น่ากินไหมคะพี่
เอาไปเลี้ยงแล้วก็ไปพัฒนาเพาะเลี้ยง

เออเอาไปผัดพริกอะไรอย่างเงี้ย เป็นต้นโอ้ย

สมบูรณ์แต่น่ารัก จำ แหมเข้าใจเขียนจริง
อ้าวนี่ดิฉันไม่
แค่ไม่ถึงเจ็ดวิ นี่ต้องขอบอกอย่างนี้นะว่าปีนี้เนี่ยมันเป็นอะไร ได้ห้าตัว
มันถึงได้มีการแบบว่ากินทุเรียนกันแบบว่าฟีเวอร์มาก

ดงว่าผลผลิตของทุเรียนเยอะมาก
ใช่เพราะว่าบางปีฝนตกไงน้ำเยอะปุ๊บทุเรียนมันก็ไม่

คนไทยคนจีนก็แห่กินกันสุดฤทธิสุดเดชกันเลยทีเดียว
นี่มีคนเอามาให้นี่ไม่ได้เริ่มกินเลยกลัวกลัวเลยนะเขาทำใจนิดหนึ่งก่อนนะ
ปีนี้เนี่ยมีผลผลิตเยอะจริงอย่างที่เราพูดคุยกัน
ที่เชียงใหม่เทศบาลเก็บเปลือกได้วันละประมาณแปดตัน

เจ้า มันมี เจ้าประคุณเอ้ย โอ้ย
เนี่ยเป็นภูเขาเหล่ากามันมีเฟซบุ๊กอยู่อันหนึ่งนะ
ชื่อว่าเขาว่าเชียงใหม่

ได้โพสต์นะภาพเปลือกทุเรียนเนี่ยที่ถูกนำกองสุมเป็นกองขนาดใหญ่อย่าง

เขาว่าคนเชียงใหม่กินทุเรียนวันละกว่าสี่ตันเลยทีเดียวเจ้า
โดยเทศบาลคัดแยกขยะ
โดยนำเศษวัสดุเหลือใช้จากผลผลิตทางการเกษตรนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นเปลือกทุเรียนลูกมะพร้าวแล้วก็เศษสับปะรด มาผลิตเป็นปุ๋ยหมักอินทรีย์

เนี่ยนะคะ รองนายกเทศมนตรีเทศบาลนครเชียงใหม่นะนายชาตรีเชื่อมโนโนชาญ
ก็เผยว่าแต่ละวันมีการคาดการณ์กันว่า
ในพื้นที่เขตเทศบาลนครเชียงใหม่มีการบริโภคทุเรียนประมาณ แปดถึงเก้า ตัน

เป็นน้ำหนักทุเรียนที่ทั้งลูกเนี่ยรวมน้ำหนักทั้งเปลือกแล้วก็เนื้อทุเรียนนะจะบอก

โดยนำเอาเศษวัสดุเหลือใช้จากผลผลิตทางการเกษตร
ไม่ว่าจะเป็นเปลือกทุเรียนลูกมะพร้าวสับปะรดอย่างที่ว่าไปแล้วเนี่ย
เข้าสู่ระบบในการผลิตเป็นปุ๋ยหมักอินซี

ที่บริเวณสวนหลวงล้านนา
รอเก้า ถ้าทำอย่างนี้ได้ก็เลิศ
นำไปแจกจ่ายให้กับประชาชน
แล้วก็ในชุมชนที่ต้องการ

ปุ๋ยหมักก็ ดี แม่ไม่มีสารเคมีใดๆ ทั้ง สิ้น นี่ก็เป็นหน่วยงานของเทศ ดี อะ บริหาร จัดการดีมากอะ ชื่นชื่นชม ชื่ใช่ถูกดีค่ะ
บาลของเชียงใหม่น่ารักมากเลยนะคะคุณนายกเทศมนตรี
เนี่ยเนื้อมันประมาณทุเรียนสามโล
แล้วก็แบบว่าทำสถิติแล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งแปดถึงเก้าตัน จะมีคนกินทุเรียนต่อ
ลอดเวลา จะมีมีคนกินทุเรียนเนี่ยตลอดเวลา มันลำกระหนาดนะ เพราะว่าตอนนี้ก็ไม่
ต้องกินอย่างอื่นเพราะกินทุเรียนภูนึงก็เท่า
กับร่างกายได้ใช้ไปสองวัน แคลอรี่ เอาจริง มี กำมะถันมีโพแทสเซียมมีทุกอย่างมีดี ดี ค่ะพี่ มันมีคาร์โบไฮเดรตมีแป้งอยู่ใน นั้น เหมือน
นะแล้วเหมือนนี่ไงเวลาเขาวิจัยวิจัยเนี่ยแบบว่าการ
ลูกอะทั้งโลกเนี่ยทุกทุกหนึ่งนาทีมีการคลอด คลอดลูก ตอนนี้ก็เป็นกิน

ออกมาเนี่ยให้ดูแล้วเนี่ยมันพึงพึงทุกๆวินาที ต่อไปนะคะเป็นข่าวดีค่ะของ ของวงการแล้วก็ของวงการโทรทัศน์
ก็เป็นพระแล้วค่ะได้เข้าสู่ร่มกาสาวพัก
สาวพัฒน์สำหรับพระเอกหนุ่มเกรทวรินทรนะคะ
เมื่อเช้าที่ผ่านมานี้ตอน สิบเอ็ด นาฬิ

ระยะเวลาถึงสามสิบวันค่ะ

โดยมีพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่แล้วก็ผู้บริหารจากช่องสาม
ผู้จัดละครเพื่อนศิลปินดารา

แทบจะหมดวงการนะคะก็เข้าไป
ไปร่วมงานนี้ด้วยค่ะแฟนคลับก็แห่มาร่วมงาน

ในช่วง สิบเอ็ด นาฬิกาจากนั้นพระราชมุนีพระอาจารย์

แล้วก็ใส่ชุดนาคแล้วก็มาทำพิธีล้างเท้า

บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความทราบซึ้ง

ที่ผ่านมานะคะโดยมีสมเด็จพระวรรณรัฐ
เจ้าคณะใหญ่ธรรมยุทธ์กรรมการมหา
เถระสมาคมวัดบวรนิเวศวิหาร

ชวินโท ซึ่งแปลว่าจอมปรา
ผู้มีเชาวปัญญา ก็จะจำวัดที่วัดบวรนะคะ ครึ่งหนึ่ง แล้วก็ช่วงท้ายก็จะไปจำวัดที่ ค่ะ
ค่ะ อืมเขาตั้งใจ คนที่โบสถ์ร่วมกันก็เป็น

นี่เป็นเพื่อนสนิทกันเพื่อนสนิทกันที่เป็น

ดาราที่เคยร่วมงานและไม่

ราศีผ้าเหลืองจับงามมาก หลังไหล เลยอะ

คนจังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอหล่มศักดิ์รักมาก
เลย แม่ก็เจ๊กุ้งไข่ทองดิฉันไปเยือนแทบทุกครั้งที่ไป เดี๋ยวถ้า
พอพระเกรทไปพระชวินโทไปจำวัดที่หล่มศักดิ
ดิฉันก็จะไปถวายถวายสังฆทาน
พี่ เขาบอกวิภาวดีฝนตกหนักเลยตรงนี้

ใช่ด้านหน้าเมื่อกี้แล้ววันนี้วันศุกร์ด้วยนะ
โอ้โหตอนคนกำลังเลิกงานด้วย

รางวัลที่เป็นที่สมณัฐยินดีปีดา
เกิดดราม่ากันใหญ่ เกิดอะไรกันอย่างนั้นล่ะคะ
โอ้ใครเชิญใครใครมานู่นนี่นั่น
ยืดยาวเดี๋ยวเราจะมาสรุปให้ฟังว่าเขาว่าอะไรกันบ้าง
มาเลยค่ะดราม่าเกิดขึ้นได้ยังไงก็ไม่เข้าใจเลย
เล่าเลยค่ะเป็นเรื่องของใครกับใครคะเนี่ย ต้องขอบอกนะคะ เรื่องเกิดขึ้นกับน้องเป่าเป่า
แม่ของน้องเป่าเป่า อ่าถูกต้อง กับเป๊กผลิตโชค ก็คือน้องกุ๊บกิ๊บ โถ
เอ้า ทำไมต้องมีปัญหา กันน่ะ เอ้า มันคนเรามันคนละ เลเว ลเลยนะเธอว่าไหมมันไม่ใช่ไม่ใช่ เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสองคนนี้ไม่ได้อยู่ใน อยู่ ใน เส้นเส้นทางเดียวกันไป ทางเดียว อะไรกัน เลย
เรื่องก็มีอยู่ว่าว่างานที่เขามีการแจกรางวัลของ
เขาก็มีการแบบว่านำเสนอชื่อนะสำหรับเเขาเรียกว่าอะไรนะ
เป็นเป็นได้รางวัลไหนคะ เข้าชิงรางวัล รางวัล ขวัญใจมหาชน
ซึ่งก็มีน้องเป่า ค่ะอยู่ในนั้น
มีเป๊กผลิตโชคมีนู่นนี่นั่นต่าง
เขายังไม่บอก เรื่องมันเกิดอย่างนี้ก่อนคือ ตอนนั้น

อย่างที่เราเห็นตรงนี้นะ ว่าเขาไปไม่ได้
ว่าเขาไม่สามารถไปได้เพราะไม่ได้ถูกเชิญ

คนที่ก็จัดงานเนี่ยเขาก็ให้สัมภาษณ์พอดี

เวลากุ๊บกิ๊บไปทำงานช่องเก้านู่นนี่นั่นต่างนะ

ก็บอกว่าไม่ได้เชิญแบบว่าเขาเรียกว่าเทียบเชิญ

ผลปรากฏว่านางก็ไม่มา

นี่ แฟนคลับทั้งหลายก็หึนตรึมกันมาเลยบอก
อะไรยังไง ทำไมไม่มา
แล้ว รางวัลก็ตกไปเป็นของเป๊ก

ก็ดราม่าเกิดขึ้นไปอีกว่า
ยังไงอีกแล้วเนี่ยใช่ไหม
คนที่คิดว่าไม่ได้เขาก็ไม่มางานกันใช่ไหม

คนที่มางานก็คือคนที่จะต้องได้ใช่ไหม

รางวัลนี้เขาไม่เคยบอกก่อนว่าใครจะเป็นมหาชน
เขาจะไปรู้เอาตอนที่เปิดซองนะบัตรนาวเลย

แล้วเขาก็จะเชิญคนที่ได้เข้าได้เข้าชื่อเข้ารอบเข้าชิง

การผิดพลาดมันเกิดจากตรงไหนการผิดพลาดมันเกิดจากที่ว่า

แต่ว่าไม่ได้รับการอย่างเป็นทางการหรือเปล่า
หรือว่าจริงๆ ตัวกุ๊บ กิ๊บเขียนแบบนั้นก็ก็อาจจะไม่ได้แบบ ว่าต้องมีแบบจดหมายอะไรไปด้วยเวลา แล้วเขาอาจจะเป็นแบบไม่ว่างด้วยหรืออะไรหลายๆอย่าง หรือเปล่า เขานางก็ไม่ กล้าไป อืม เออใช่ก็เงี้ยก็คือพอมันมีดราม่าอย่างเงี้ยไป

เขาก็ เลยเปิดใจถึง เรื่องนี้บอกว่าผมไม่ทราบเลยครับไม่รู้เลย อืมอ่าคุณเป๊กว่าไงคะ
เลยหรอกครับนะไม่ได้อ่านเลยครับจริง ๆ และเราไม่คิดสักนิดว่าใครเป็นคู่แข่ง ผม ยืนยันว่า ใช่เพราะงานนี้มันไม่ได้เรื่อง แข่งกัน

ผมกับกุ๊บกิ๊บก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะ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
มันมา เขาบอกนี่รางวัลก็เป็นแค่รางวัลนะถึงแม้ใครจะได้หรือไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะก็ยังเป็นที่รักของทุกคนอยู่ดีนะครับ จริง
มาถึงแล้วดีใจ แฮชแท็กลุงเป๊กเลี้ยงข้าวเปาด้วย ดีใจด้วยเนาะ

มันแบบว่าเป็นงานมากกุ๊บกิ๊บ

มีการแฮชแท็กไปพูดกับคนนี้

แป้งขายครีม ชอบจริงๆ
ก็พี่ไม่มีเรื่องกับใครล่ะ เออไม่มีไม่มี คุณแม่ก็ไม่ต้องโพสต์ก็ได้
มาเรื่องน่ารักบ้างดีกว่าคู่นี้ค่ะคุณเติมมิวโอ้โหเฮ้ย
หลายคนนี่ลุ้น มากๆ ว่าแบบจะให้ สองคนนี้เนี่ยยังไงดีคะมีโอกาสพัฒนาหรือเปล่า จะไป กันใหญ่แล้วฉันก็ลุ้
พี่ลุ้นด้วยใช่ไหมคะ คุณเต๋อ ชอบชอบทั้งคู่เลย

ดูสีหน้าเหมือนกับผิดหวัง ทำไมพี่พี่ คือฉันสัม
แยกเพราะว่าฉันเล่นละครอยู่กับ

แล้วก็เมื่อสองวันนี้ไปสัมภาษณ์มิว

ที่สามแซ่บที่อัลดอร์

เอ้าเขาก็ไปจับคู่กันอย่างนี้ไง

จะให้บอกไปเลยดีไหมคุณผู้ชม ว่า

หรือว่าจะจีบกันเนี่ยมันขึ้นอยู่กับคนสองคนครับ

แต่จริงแล้วก็เป็นเรื่องของคนสองคนที่ต้องตัดสินใจ

มาคุณมิวก็เลยบอกว่า แต่ที่ฉันไปถามมิวเลย

แต่เขาไม่ต้องทำหนูจะว่าเขาไม่ได้ทำเสียง เป็นเพื่อนกัน

ว่าจะมีเรื่องเพราะเสียงนี่แหละ

เขาบอกว่าคนเนี่ยไปจับคู่ให้เขาเป็นคู่จิ้นกัน
จนตอนนี้เขาเริ่มเขินแล้วจากที่แรกๆเขาอาจจะแบบพูดไปเขาก็ไม่ได้เขินอะ แบบ ก็ดูในไทย นั่นแหละตลก แหมอยากให้มีใครมา จับ ไปจิ้นมั่งเลย จับ คุณแม่อยากจิ้นกับใครคะ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อตอนเบรกที่แล้ว

พี่ม้าไปปรากฏตัวที่ไหนกับผู้ชายเป็นใครคะ

ฮะคุณแม่ ไปเดินไปเดินที่ไหน

นี่ไงคุณแม่อย่าเสียงสูงสิคะ

น้องเหรอมันชื่ออะไรวะอีตัวตอแหลอะ

ไม่ใช่ ในเรื่องสิพจมานในเรื่องอะไร หญิงเล็ก

ตบไปเลยนะ คุณแม่ไม่เอาค่ะเมื่อกี้มีคน
เมื่อกี้มีคนบอกว่าเรามากันครบ
เป็นครอบครัวพจมานน้องเป็นพจมาน
แล้วก็มีหญิงเล็กแล้วก็หญิงใหญ่

เอ้าเดี๋ยวนะ

น้องแต้วค่ะเขามีคนเห็นรูปเขามีรูปไหม

แต้วเขาก็บอกเนี่ยเราไปลงเนี่ยแต้วบอกเขาไม่ได้แต่งไม่ใช่เขาเป็นแฟนคลับเนี่ย
แต่งให้ไม่รู้ไปทำอีท่าไหนคางเบี้ยวโยไปเลย

เราตามไอจีแต้วอยู่แต้วไม่แต่ง

ถ้ารูปมืดก็คือจะให้สว่างเท่านั้นเองนะฮะ

คือเขาเป็นคนกล้าลงหน้าสด
เขาเป็นคนที่สุขภาพดี

โถโถโถ ทางเมือง
ทุบแป๊บเดียวเอง

หมดเวลาแล้วคุณผู้ชมค่ะ ต้องลากัน

หญิงเล็กกับหญิงใหญ่ก็น่าจะมา
นี่ก็ต้องมาเจอกับนี่เลยหม่อมพันนาราย เอาเจอเราด้วย
จะมาก็จะมาค่ะ ได้ ค่ะ อ่าโอเค เราอย่าพูดมากนะตัว สวัสดีค่ะ พูดอะไรกูหญิงใหญ่ไม่มา สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
พูดเรื่องมึงเรื่องนี้